โยนมาโยนมา ท่าน

ทำผู้หญิงท้องถึงมาแล้วเนี่ย สุดยอดเลย มาห้อยลงมา อะพี่แน็กค่ะตอนนี้โด่งดังมากรู้สึกไงบ้างคะใน โซเชียล รู้สึก ผม
ผมเห็นก็คิดอยู่ว่านี่ผมไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่าเนี่ย
จริงก็ไม่ได้เยอะมากมายนะครับ
แค่ว่าก็ขึ้นมาเร็วหน่อยแล้วก็หยุดเท่านั้นแหละครับ
จริงไม่ตกใจครับผมรู้ว่ากระแสนี้มันอีก๓๔วันเดี๋ยวมันก็หายไปแล้ว
ยังแบบติดตามเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับผมผมก็

มันพูดได้ไหมตัวเฮียน่ะอ๋อ มันเป็นสัตว์ใช่ไหม เดี๋ยวพี่ไปตัวเอง เฮียเฮียใส่น้ำพี่
อ๋อใช่ครับผม ครับผม
ก็รู้สึกดีใจนะครับจริงเนี่ยผมลงอะไรอย่างนี้มานานมากแล้ว
แต่ไม่รู้ว่ามันไปเกิดอะไรขึ้นนะสงสัยตั้งแต่แบบโทรศัพท์ตกน้ำแล้วเราพิมพ์พิมพ์หาของที่เรา

วันนั้นวันนั้นผมง่วงมาก แต่จริงนั่นก็คือสนุกจริงครับ
แค่ว่าเราดูมวยเราดูมวยบ่อยเราก็เลยแบบไม่ได้แบบว่าต้องแบบลุกไปอะไรอย่างนี้
ทำไมต้องเขียนแคปชั่นอะไรยาวขนาดนั้นนะคะ

แต่พอ คิดว่าเราเป็นคนอธิบายเข้าใจไหมคะเนี่ย

ให้คนอ่านจนจบหลายรอบแต่ไม่เข้าใจอยู่ดี

ผมต้องเปิดอีกเครื่องดูว่าผมคำผิดไหนบ้างนั่นแหละ
เพราะจริงผมไม่ได้ผมเป็นคนที่เขียนอ่านไม่ได้เก่งเลยนะ
เรียกว่าโง่เลยก็ได้นั่นแหละ
แต่ว่าเราก็แบบเฮ้ยอยากพิมพ์ให้มันถูกบ้าง
อะไรเงี้ยครับ โอ้ยบาง ใช้กี่ชั่วโมงคะอยากรู้เวลา

เพราะว่าไม่อยากให้ผิด อย่างคอนเทนต์เลี้ยงสัตว์ของเราเอง
มีสัตว์อะไรที่เราอยากเลี้ยงไหมคะ?

เป็นว่าตอนนี้เราตรงบางทีเราก็เหนื่อยมากกว่า
แต่ก่อนเราเลี้ยงเยอะแต่ก่อนเราเลี้ยงหลายอย่างมาก
แต่ว่าตอนนี้เราเริ่มแบบทำงานบ้างอะไรอย่างนี้
บางทีตรงเรื่องหนึ่งที่ว่าเราทำงานไม่ได้เนี่ย

สมมุติเราเลี้ยงสัตว์เด็กเนี่ยหกชั่วโมงเราต้องให้อาหาร

เพราะว่าเราไม่ได้แบ่งแยกเลยจริง

เลย ผมผมรักเจ้าตัว ตอนนี้มีอะไรบ้าง เคย ตอนนี้ เลี้ยงอะไรมา
จริงผมเลี้ยงมาจริง ๆ พวกสัตว์นอกแต่ก่อนก็มีแปลกบ้างอะไรเงี้ยครับ แต่ที่หลายคนเขาสงสัยคือหนูบ้านเนี่ยเราเอามาเลี้ยงทำไมคะเนี่ย หนูหนูบ้านเนี่ยเรียกว่าเป็นการรักษาดีกว่า เพราะว่า เหมือนบ้านเรา
มีหมาเยอะแต่ว่าหนึ่งบ้านผมตัวผมนะบ้านผม
ที่ผมอยู่เนี่ยผมจะไม่ฆ่ามด ไม่ฆ่าไม่ไล่จิ้งจก ไม่ฆ่าหนู
เราไม่อะไรสักอย่างแล้วเราเป็นมิตรกับเขาไง
เราเลยรู้สึกว่าแบบมันไม่ได้น่ารังเกียจสักตัว
แล้วถ้าแบบผมเป็นคนที่ว่าถ้าเห็นลูกหนูบ้านมันใกล้ตายเนี่ย
เราเราทนไม่ได้ที่จะแบบปล่อยมันไปใช่ไหม
เราก็จะจับมารักษาทุกตัวพอโตเราก็ปล่อยมันในบ้านนั่นแหละ
ล่าสุดเนี่ย เลี้ยงจนโตเลยนะ อย่างนี้เลย
ปล่อยปุ๊บสายไฟขาดทั้งบ้านอะ
ตอนนี้มีกี่ตัวแล้วอะหนูบ้าน
ถามแม่ผมเข็นมอไซค์ไปซ่อมอะสามครั้งอะ วันละเส้น

แล้วตอนนี้ตอนนี้มีมีตัวอะไรบ้างที่เราเลี้ยงอยู่ตอนนี้ ตอนนี้

ผมเหรอผมก็ขายของนู่นขายของนี่ที่เรามีครับ

ขายจริง บ้านผมก็ขายมาแล้วใช่ มอบิ๊กไบค์ใช่ไหม ขายมาเลี้ยงสัตว์ ขายมาเลี้ยง
ขายมาซื้อข้าวกินนะครับอันนี้เรื่องจริงนะ ผมไม่ได้ตลกนะจริง
รู้ไหมครับว่าเราเอาของในบ้านไปขายอะไรบ้าง?
รู้ครับพ่อแม่ก็จะคอยเตือนเราตลอดตั้งแต่มอไซค์ผมเคยมีมอไซค์เป็นสิบคัน
บิ๊กไบท์ตัวพันซีซีมันก็จะหายไปทีละคันอะไรอย่างนี้
เวลาหายก็รู้แล้วว่าเออมันไม่มีกินแล้วล่ะ
มันจะหายไปทีละคันหายไปทีละคันหายไปทีละคัน
หายไปทีละครั้ง คือจริง
ผมผมต้องบอกเลยว่าอาจพูดเลอะเวอร์หรืออะไรจริงอะ
ผมก็มีงานที่เงินเยอะบางทีมันก็มีนะ
บางคนคิดว่าผมไม่มีงานเนี่ยมันมีจริงนะ
ยังมีผู้ใหญ่ใจดีที่แบบนึกถึงเราอยู่ตลอด

ชี้แจงหน่อยเรื่องที่ไม่รับงานไม่ให้สัมภาษณ์สื่อตอนนั้นที่ลงอะค่ะ อะไรเออ ผมอะ ผมแบบไม่รู้พูด
สมมุติว่าถ้าเราต้องไปแบบนั่งพูดทีละที่ใช่ไหม

เช้านี้เจ็ดแปดโมงเนี่ยผมต้องไปสัมภาษณ์ที่นี่

บ่ายโมงบ่ายสองแล้วผมต้องพูดเหมือนกันทุกครั้งเลย

อย่าให้เห็นนะว่ามึงไปรับของคนอื่นอะ

รายการให้ไปตามที่บ้านเราก็ไม่เอา ใช่ใช่

โอกาสไม่เสียดายเสียดายตังค์
ทั้งที่แบบผมพูดชัดเจนมากฮะ เครื่องสำอาง
ผมก็บอกอยู่ว่าผมแพ้จริงจังเลยนะ
เขาบอกทำเถอะผมก็แบบเขากวนเราป่ะเนี่ย
แต่จริงจังมากเขาบอกพี่จริงจังเลยเป็นเครื่องสำอางเกาหลี
อยากให้เราผมก็พี่ผมทำไม่ได้จริง
ถ้าผมรับผมเสียหมาเลยนะ
แล้วผมก็แบบเราพูดซะเยอะแล้วอะไรอย่างนี้
เราก็มาปรึกษาพี่น้องว่าเราไม่รับร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่เราก็มาคุยกันว่าเออมันน่าเสียดายตังค์นะอะไรอย่างเงี้ย เขาให้เท่าไหร่คะ

ไม่ไม่รับครับผมผมจริงจังครับไม่รับ

ที่สำคัญมันจะลอกตรงนี้เลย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

ผมโดนของที่สกปรกจริงไม่เป็นไร

น่าจะเป็นตอนที่ว่าร่างกายเราเริ่มแบบอ่อนแออะไรอย่างนี้

ที่ว่าเราอาจไม่ได้อยากทำงานจนแบบเราอยากมีตังค์นี่แหละ

ไม่ถูกผมเคยแบบผมเพิ่งมาซื้อสองสามปีหลัง
ผมไม่เคยซื้อเลยนะเพราะผมเป็นคนไม่ชอบใช่ไหม
เราลองไปซื้อเฮ้ยมันเฉียด
ผมเฉียดอะหกตัวผมเฉียดตัวนึง
รางวัลที่หนึ่งหวยชุดอะ

แล้วถูกยังไม่ถูกเลย
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เราไม่มีตังค์กินด้วยไหมคะ ใช่ใช่
ใช่ผมก็มานับแม่ก็บอกไปซื้อออมสินไหมลูกอะไรอย่างนี้
ใช่แต่ว่าไม่ดีนะฮะไม่แนะนำให้คนไปซื้อ
เยอะมากจริงที่หนึ่งเลยเนี่ย

เพราะว่ามีเยอะมากที่แบบติดต่อผมอะ

และที่สำคัญสุดต้องการให้ไปถ่ายกับไอ้สกุปไปดู
ผมแต่ผมให้อาหารมันแล้วก็คุยกับมันแต่

มาถ่ายเพื่อที่แบบเอาเงิน ใช่ไหม อืม เยอะมากโฆษณาอาหารหมาอาหารแมว ครับผม ละครเนี่ยต้องผมผมไม่รับไม่ได้จริงๆตอนนี้ใช่ถึงจะอยากเล่นบ้างแต่แบบผมไม่ไหวจริงๆ เปล่ามันนาน เป็นการ โฆษณา แล้วอย่าง แล้วแล้วเขายังไม่ตกปาก ละครมี อารมณ์มันไม่มาหรือยังไง
เมื่อไหร่ที่เห็นผมลงละครอะ
คือผมไม่เหลืออะไรแล้ว
ไม่เหลือแม้แต่มอไซคันจิ๋ว

แล้วหนังมีติดต่อมายัง หนังเยอะหนังเยอะ
หนังเยอะจริงผมชอบผมชอบหนังมาก

เล่นอยู่กี่เรื่องตอนนี้มีไหม จริงๆก็ก็มีอยู่บ้างแล้วก็มีจะถ่ายอยู่บ้างครับผมแต่ตอนนี้ผมอะจะเครียดเรื่องผมอยากทำเพลงก่อน

เขาว่าจนเขาไม่ว่าแล้ว เขาทำใจได้แล้ว
แต่ไม่จบมันก็ไม่เลิศนะลูก ผมว่าช่างมันเถอะครับเรื่องนี้ ไม่เป็นไรผมไม่เครียดเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าผมพยายามแล้ว

ผมเรียนมหาลัยผมเดินเข้ามหาลัยวันแรกที่ผมเรียน

ผมสาบานเลยใครก็น่าจะรู้เรื่องจริงอยู่แล้วใช่
ผมไปหาปลามาเลี้ยงที่บ้าน

ครั้งที่สองตกปลากับกุ้ง เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่อง ตอนนี้ยังตก

เราจบกันด้วยดีมากแฟนผมใช่ อุ้ยไม่มีเขาจริงๆนะผมก็สงสาร ว่าเขารับไม่ได้เราแบบ

แต่ว่าแบบเข้าใจจริงเลยที่แบบคนรักกันมากแบบ

จบกันด้วยดีเนี่ย มันมีข้อเสีย
จะทำให้เราคิดถึงทุกวันครับผม
ไม่ใช่จริงมันเป็นเรื่องที่เลวมากนะการลงนั้นอะ
ผมก็รู้นะแต่ว่าแบบมันยังไงดีอะคือ
เราจะไปตอนนี้แต่ว่าตอนนั้นคือเราจบกันด้วยดีนึกออกไหม
เราก็ต่างไม่ได้มีใครมันก็แบบเฮ้ยเราก็ยังมีคุยกันบ้าง
คิดถึงเราก็รู้สึกว่าเราลงรูปอะมันก็คือความสุขที่แบบเราได้ลงใช่ไหม เหตุผลที่เลิกกันตอนนั้นเพราะอะไรจำได้ไหมคะ
หลาย ๆ อย่างอะพี่ แต่คือดีมากนะ จบกันด้วยแบบดีที่สุดในโลกเลยอะไรเงี้ย ฮอตขนาดนี้ต้องมีเออใช่ผู้หญิงเข้ามาจีบอะ โหยผมว่าเขากลัวผมนะพี่ ใช่ ผมบอกเลยเรื่องจริงนะ เรื่องหนึ่งที่แบบคนทักมา แหละฮอตขนาดนี้
เยอะสุดอะจนผมอะแรกๆผมดีใจนะการที่ว่าอ่านคอมเมนต์กับการไปเปิดไดเรกตอบคนเนี้ยตอนนี้ผมตอบไม่ไหวจริงๆเยอะมากเป็นพันเป็นหมื่นแล้วแต่ละคนมามาทุกเช้าอะพี่ จิ้งจกถูกตีประตูหนีบพี่นกตกลงมาพี่ตัวนู้นตัวนี้มีทุกสัตว์บนโลกนี้เลย
อุ้มหลานดีๆไม่ได้เนาะ ไม่ได้ไม่ได้มันชอบ ผมเหรอ ชอบผู้หญิงแก่ครับ สเปคสเปค เสียใจเสียใจดิฉันเป็นตุ๊ดค่ะ ใช่อ๋อขอโทษทีครับใช่ชอบผู้หญิงอายุเยอะอะไรเงี้ยครับ ชอบผู้หญิงที่แบบ เอาจริงๆชอบผู้หญิงแก่ เพราะว่า
อายุเยอะแล้วยังสวยนะเวลาเวลามองแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมีเสน่ห์นะอะไรอย่างเงี้ย ก็มีได้เหมือนกันนะพี่ จริงๆอะผม อายุเลยค่ะ ต้องคุยรู้เรื่องไหมคะ
แหละแต่พอเรามีแฟนจริงๆสุดท้ายก็แฟนเด็กทุกคน แต่จริงๆก็คือเราชอบคนเข้าใจโลกและคนที่ปลง ใช่จริง ๆ ถ้าใครคนที่ปลงคืออะไรนะ ใช่ จริงๆผมชอบใครใครที่แบบรักสัตว์เนี่ยผมชอบมาก เหมือนแฟนคนคนที่ผมเพิ่งเลิกไปเนี่ยรักสัตว์มาก เราเลี้ยงสัตว์ด้วยกันแบบมีความ เข้าใจเรา อะไรอย่างเงี้ย
จริงผมก็อยากรวยอะนะอยากมีเงินเพราะว่าเราก็จะสามสิบแล้วนะแต่มันทำไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ตอนนี้ก็คืออยากใช้ชีวิตให้มีความสุขอยู่กับครอบครัวให้พ่อแม่
มีความสุขก็โอเคแล้วครับ โอ้คงอยู่กับใครไม่ได้จริงๆครับผม อันนี้เรื่องเรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริง ใช่ครับ จะเป็นนักแสดงสักสังกัดไหมคะอะไรเงี้ย ก็ฟรีแลนซ์ไปเลย
ใครมีงานก็ให้ผมได้แล้วก็หากผมเอาอะไรเงี้ยใช่ เราไม่รับไง เราไม่รับเลยว่าการรับงานของเราคือแล้วแต่อารมณ์แล้วแต่เราชอบไม่ชอบใช่ไหม จริง ๆ ตอนนี้ก็คือถ้าละครกับซีรีส์ผมรับไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยใช่ โหเยอะมาก โหจริงๆอะถ้ารวมมาถึงนะ เยอะมากยิ่งแบบรีวงรีวิวเนี่ยเยอะมาก รีวิวอันนึงที่ผมพูด ปฏิเสธไปกี่เรื่องแล้วคะ ห้าสิบเรื่องถึงไหมคะ
ผมอยากทำมากเลยนะ รีวิวหำใหญ่อะ พี่เชื่อไหมผมไม่ได้ตลกเลยนะมีมียา ยาพวกเนี้ยส่งมาให้ผมเยอะมาก อะไรฮะ ไม่มันมาจากที่ แล้วเราลองกินเหรอ ไม่ไม่ไม่ไม่ไม่จะจะจะส่งยังไม่ส่งยังไม่ส่งผมก็แบบเฮ้ยผมก็ปรึกษา
เฮ้ยมันมันต้องตลกแน่เลยนะแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราเราไม่รับพวกอะไรพวกนี้อยู่แล้ว
เราก็ตัดสินใจแบบไม่เอาดีกว่าเพราะว่าแบบถึงมันจะเป็นเรื่องจริงนะที่หำผมใหญ่มากแต่ว่า แต่ว่าแต่ว่า
ไม่ได้มันเป็นบางทีเราไม่รู้ว่ายาเนี่ยมันดีจริงไม่ดีอะไรอย่างนี้ครับผม
ไม่กลัวโป๊กลัวเรื่องยามาก ไม่กลัวโป๊ผมแบบนี่อยู่แล้ว ใช่ใช่ใช่ โชว์หำเลย เราจะโชว์หำเลย
ผม หลอก หลอกหลอก อะ จากจาก ที่ว่า จากที่วันนั้นผมตกบันไดไง ผมตกมันพยุงตัวผมจริง ใช่ใช่มันพยุง มือผมอะ ยังไม่ถึงพื้นเลยผมแต่ผมรู้สึกว่ามีอะไรมันมีอะไรถึงก่อนไม่ แฮชแท็กไอ้หำมันแข็งแรงนี่มา จากไหนคะแฮชแท็กบ้าๆ บอๆของแน็กอะค่ะ แล้ว หำ
เฮ้ย บันไดมันสูงเท่านี้ บันไดสูงเท่านี้ เท่านี้เลย
นะ เป็นคนอื่นอะ
แต่ของผมอะมันพยุงไว้จริงๆครับ ผม ไม่คิดเองไม่คิดเอง ใช่ผมผมตกปุ๊บอะผมก้มดูเลยเฮ้ยใช่ใช่ ใช่ ผมลุกเดินต่อไปเลย ความจริงใช่ ผมไม่ตลกครับผมใช่ใช่ โอ้ คิดไปเองหรือเปล่า เราดูหำเราแล้วก็คือแข็งแรง เออ อ๋ออันนี้คือมาจากความจริงที่ลงอันนี้คือเราไม่ได้ตลก จริงจัง เออหำเนี่ยแหละเออคนติดต่อมาเยอะมากเรื่องยาหำใหญ่นะครับ แต่ว่ารับรับไม่ได้